คณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินของวัดอำภาวันนะครับ
หลังจากปิดที่ไม่ให้บุคคลใดเข้าไปตั้งแต่หลวงพ่อมรณภาพนะครับ
ก็พบว่าทรัพย์สินทุกอย่างนั้นยังอยู่ครบครับ
แต่ว่าไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้เพราะว่า
เป็นไปตามระเบียบที่วางเอาไว้
เราจะไปติดตามเรื่องนี้จากคุณยุธยาตุ้มมีครับ
กุฏิหลวงพ่อจรรย์ธีตธรรมโมบริเวณชั้นสองเป็นประตูไม้
มีกระจกใสสามารถมองเห็นด้านใน
ก่อนหน้านี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีมีโอกาสได้ขึ้นไปชมจากด้านนอก
เพราะกุฏิถูกปิดหลังหลวงพ่อมรณภาพ
แต่ก็สัมผัสได้ถึงความสมรรถะของวิปัสนาจารย์รูปนี้

พระครูประหลัดสิทธิวรรัตน์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดอำภาวันจังหวัดสิงห์บุรี
หนึ่งในคณะกรรมการตรวจสอบทรัพย์สินของหลวงพ่อจรรย์
เปิดเผยว่าคณะกรรมการได้เข้าไปเปิดกุฏิ
เพื่อตรวจสอบความเรียบร้อยแล้ว
แต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้
เพราะมีระเบียบปฏิบัติเป็นคำสั่งของเจ้าคณะใหญ่หนกลาง

คณะกรรมการจะได้ดำเนินการลงทะเบียน

ส่วนเรื่องเงินทองเรื่องอะไรก็จะมีนิดหน่อย
เพื่อเพื่อติดกุฏิไว้สำหรับบริหารในวัด

ซึ่งมันต้องมีอยู่อยู่ในนั้นอยู่แล้ว

เราก็จะมาลงบัญชีตามตามแบบฟอร์มที่คณะสงฆ์
ระเบียบของเจ้าคณะใหญ่หนกลาง
เราก็ต้องทำเป็นภายใน

ให้ถือเป็นความลับ และไม่สมควรเปิดเผย

เรื่องระเบียบปฏิบัติสำหรับผู้รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัด
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
แก้ไขเพิ่มเติมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ระบุว่า
ในการตรวจสอบและจัดทำบัญชีศาสนสมบัติ
รวมถึงการเงินให้ถือเป็นความลับที่ไม่ควรเปิดเผย
ไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปบันทึกภาพขณะตรวจสอบ
เมื่อลงบันทึกทรัพย์สินจัดทำบัญชีเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ให้ทำสำเนามอบเจ้าคณะผู้ปกครองต่อไป
ส่วนคณะกรรมการตรวจสอบได้รับการแต่งตั้งถูกต้องตามระเบียบ
เมื่อวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมา
ประกอบด้วยพระครูปัญญาสิทธิคุณเจ้าคณะอำเภอพรมบุรี
และพระครูปริยัติกิจจานุกูล เจ้าคณะตำบลบ้านแป้ง เป็นที่ปรึกษา
นอกจากนี้พระครูปัญญาสิทธิคุณยังเป็นคณะกรรมการ
นามรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดอำภาวันด้วย
รวมถึงพระครูประหลัดสิทธิวรรัฐผู้ช่วยเจ้าอาวาส
พระครูวินัยทรพระลูกวัดและนายนิรันดร์เอกสุภาพันธ์
รักษาการวัยยาวัจกรร่วมเป็นกรรมการ
การดำเนินเข้าไปครั้งแรกเนี่ย
ทรัพย์สินต่างๆทุกอย่างอยู่กับปกตินะครับ
และตอนนี้ การดำเนินการตรวจสอบทรัพย์สินของหลวงพ่อ
ก็มีคณะกรรมการกำลังดำเนินการอยู่
เราได้เก็บบันทึกภาพไว้ทั้งหมดครับว่าอะไรเป็นอะไร

คณะกรรมการระบุว่าเครื่องอัฐบริขาร

ส่วนเงินในบัญชีธนาคารทุกบัญชี

เบิกมาใช้จ่ายแต่อย่างใด
ส่วนบัญชีธนาคารนี่ก็ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เคลื่อนไหวอะไร
เพราะว่าจะต้องรอรอเป็นเจ้าวาดแต่งตั้ง
แล้วถึงจะต้องไปทำดำเนินการกับบัญชี

แล้วตอนนี้ไอ้งานแล้วแล้วเงินที่ใช้

ก็มาจากผู้บริจาคแล้วก็เจ้าภาพ
เงินที่ใช้จัดงานบำเพ็ญกุศลศพหลวงพ่อจรรย์
คณะกรรมการวัดได้เปิดบัญชีใหม่
เนื่องจากมีประชาชนร่วมบริจาคอย่างต่อเนื่อง
นำเงินส่วนนี้ใช้บริหารจัดการภายในวัด

โดยจะทำบัญชีใช้จ่ายอย่างละเอียด
เพื่อความโปร่งใสไม่ให้เกิดปัญหาตามมาในภายหลัง
ยุธยาตุ้มมี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน